ให้ได้ถามเพียงครั้งละ สี่ คำถามนะครับ

ว่าแต่ละคำถามถูกคัดเลือกกันอย่างไร
และใครเป็นคนตัดสินใจ

มีคำตอบมาให้คุณผู้ชมรับทราบกันครับ
ทำไมต้องสี่คำถาม
ยังคงเป็นคำถามที่คาใจของใครหลายคน
หลังจากโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
แจ้งระเบียบใหม่ระหว่างการถามตอบของสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาล
กับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่เริ่มใช้กฎเหล็กตามคำสั่งของพลเอกประยุทธ์
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นครั้งแรก
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีกลับจากร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนสหรัฐ
โดยสี่คำถามที่สื่อมวลชนตั้งประเด็นถามนายกรัฐมนตรี
ก็คือความขัดแย้งของคณะสงฆ์
รวมไปถึงแนวทางการปฏิรูปพระสงฆ์
และคำถามเกี่ยวกับข้อเสนอของพักการเมือง
ที่เสนอให้รัฐบาลจัดดีเบตร่างรัฐธรรมนูล
มาวันนี้ถือเป็นครั้งที่สองกับสี่คำถามกับนายกรัฐมนตรี
สื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาล
เลยต้องมีการบริหารจัดการกับคำถามทั้งหมด

จะพูดคุยกันถึงประเด็นสำคัญที่สุด
ที่สมควรจะซักถามนายกรัฐมนตรี
พร้อมกับเปิดโอกาสให้น้องสื่อมวลชนต่างสำนัก
ที่มีประเด็นเตรียมไว้ได้สักถามด้วย
แสดงให้เห็นถึงความจริงใจของผมไงแล้ว
ท่านนายกคะถ้างั้น สามแล้วนะ
ขอให้ชัดเจนอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เพราะว่าในช่วงระยะเวลาเปลี่ยนผ่านสี่ปีหรือห้าปี
ที่ว่านี่คือหมายถึงคอสชจะยังอยู่ใช่ไหมคะ?

หลังตอบคำถามสื่อมวลชนครบทั้งสี่คำถามแล้ว
ก็ไม่มีการตอบคำถามอื่นเพิ่มเติม
แม้จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันก็ตาม
ซึ่งหากสื่อมวลชนต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม
นายกรัฐมนตรีจะมอบหมายให้พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิด

เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์จำกัดคำถามของสื่อมวลชน
เพื่อสกัดคำถามซักไซส์วนไปวนมาจนทำให้พลเอกประยุทธ์
สบอารมณ์กับนักข่าวประจำทำเนียบรัฐบาล จึงเป็นที่มาของการถามตอบสี่คำถามระหว่างสื่อมวลชนกับนายกรัฐมนตรี
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน